ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
เรื่องของอาหารเสริมเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างที่ถูก
ตอนนี้ต้องใช้คำว่าเข้มงวดแล้วก็เข้มข้นในการไล่ล่า
ในการไล่ตามจับสำหรับกรณีที่ไม่ถูกออยอม

เพราะว่าสินค้าพวกนี้เนี่ยมันกระจายอยู่ในตลาดเยอะมาก
คุณมิน สินค้าเนี่ย คุณว่ามีกี่ชิ้น ที่ต้องใช้ออยเนี่ย
คือออยคือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา

ท่านผู้ชมครับ ผมจะไล่ที่ต้องใช้ออยก่อน

อาหารและยาอะไรที่เกี่ยวกับ

อาหารสำเร็จรูป

ที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อทั้งหมด

ไม่ว่าจะเป็นยากินครีมอะไรต่าง

นะคุณมิ้นฟังและท่านผู้ชมฟังก็จะตกใจกว่าเจ็ดแสนรายการ

แสนในขณะที่เจ้าหน้าที่ออยเนี่ยมีผู้ที่อนุมัติสิบคน
มีผู้จะไปตรวจอยู่ประมาณสักห้าสิบหกสิบคน

เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าก็ต้องดูแลกันเอง
จะช่วยตัวเองในการตรวจตราเพราะกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่เพียงพอ
การที่มีกำลังเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอในออยซึ่งมีรายการที่เกี่ยวข้อง

ถ้าคุณมิ้นต้องการซื้อทองคุณมิ้นจะไปที่ไหน

เยาวราช ถูกไหมครับ คุณมิ้นต้องการซื้อพวกเครื่องสำอางครีมเออ เยาวราช
เขามีแหล่งแหล่งหนึ่งแหล่งนั้นก็คือตลาดใหม่ดอนเมืองหรือตลาดเจ๊เล้งเก่า
อยู่ถนนเชิดวุฒากาศตรงข้ามสนามบินดอนเมือง
ทีนี้ตรงนี้สำคัญยังไงเพราะว่าเมื่อวานนี้
ตำรวจ สี่ร้อย นายนำโดยพลตำรวจเอก วีรชัยทรงเมตตาพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
เข้าไปบริเวณที่ตลาดแห่งนี้ ในตลาดแห่งนี้มีล็อกแบ่งต่างๆมีร้านค้าสอง ค่ะ
ล้าน ซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นแหล่งสำคัญ
แหล่งสำคัญในการขายครีมกิโล ขายเครื่องสำอาง ขายสบู่ฟอกขาว
ขายยาลดน้ำหนักอาหารเสริมต่าง มีครบเลย
อกจากนั้นแล้วท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่ใช่จะซื้อไปใช้เอง
เกิดอยากจะซื้อเอาไปขายต่อหรือเป็นสูตรยกตัวอย่างเช่นครีมคุณมิ้น
คุณมิ้นก็สามารถไปที่ตลาดแห่งนี้แล้วบอกว่าอยากผลิตครีมยี่ห้อมิ้น
สูตรแบบนี้เขาคิดสูตรให้เสร็จ
ครีมช่างกิโลก็เอาขึ้นมากวนบรรจุใส่ ตลับ

คุณมิ้นก็ได้ครีมเป็นยี่ห้อของตัวเอง

คุณมิ้นเป็นพิธีกรที่ดังในรายการ
คุณมิ้นก็เอาครีมมาคุยกัน
ครีมนี้ใช้ดีจังเลย
ยาลดน้ำหนักนี่อูดีมากเลย
คุยกินกับเพื่อนใช้ครีมทาขาวจังเลย

วิธีการทำงานเดี๋ยวนี้มันทำแบบนี้
มีครีมต่างเอาไปวางไว้หน้าโต๊ะ
เวลาออกรายการก็ได้สตางค์

เขาก็ติดต่อออยให้

นอกจากเป็นแหล่งผลิตที่ตลาดแห่งนี้นะ

ครบวงจรดังนั้น
อย่าไปคิดว่ามันตลาดนี้มันผิดมันมีที่ถูก

ตำรวจเนี่ยเขารวบรวมกำลัง
แต่มันเหตุการณ์มันมาจากอะไร

ท่านผู้ชมครับตลาดนี้ไม่ใช่ตลาดใหม่แต่อย่างใด
เป็นตลาดที่เคยถูกจับมาแล้วประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง

จับไปทีล่าสุดนี่ไม่สี่ร้อย
จับได้รถบรรทุกคันหกห้าหกคัน

กำลังตำรวจไปเนี่ยเหลือขนาดนะ

มันคือจะพูดว่ายังไงดี
เขาบอกว่าคนเบื้องหลังก็เป็นคนมีสี
เป็นคนที่มีเครื่องวงเครื่องแบบเหมือนกัน
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะไม่รู้ตัวเลย
อันนี้หมายความว่าตลาดทุกตลาดย่อมมีผู้คุ้มครอง
ผู้คุ้มครองก็เขาบอกว่าเป็นอดีตนายตำรวจใหญ่
ที่คุ้มครองตลาดแห่งนี้

ก็ปรากฏว่าทางร้านค้าที่ผิดเขารู้ตัว

เพราะว่าตำรวจตอนไปแรกยังไม่มีหมายค้น

ได้มาห้าหมายก็ไปค้นตามร้านต่างนะฮะ
ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยมันชักจะบานปลาย
เพราะวันนี้เนี่ยมีผู้บอกว่าเป็นที่ปรึกษา เจ้าของตลาดแห่งนี้
ออกมาบอกโวยวายเพราะว่าทางตำรวจเนี่ยเข้าไปตั้งศูนย์ปฏิบัติการเลยนะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อืม
ชมพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามกันเพราะว่าเรื่องนี้หลายคนให้ความสนใจอยู่หลายคนช็อปที่นี่เยอะนะคะสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า อ่าเมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยกว่า สี่ร้อย นายเข้าไปที่ตลาดใหม่
เครื่องสำอางครีมฟอกขาวสบู่อะไรอย่างต่างเหล่านี้นะ

ตำรวจเขาเลยตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าเลยเนี่ย

เพราะเมื่อวานนี้ไปแล้วดันปิด
ไม่ใช่ว่าเป็นตลาดที่ว่าตำรวจไม่เคยไปค้น
เพราะในอดีตเนี่ยเคยค้นไปอยู่สามสี่ครั้งแล้ว
ทุกครั้งไปก็เจอครีมปลอมบ้างเจอครีมที่ใช้สารที่ไม่ถูกบ้าง
วันนี้ตอนสิบโมงเนี่ยก็ปรากฏว่ามีบุคคลคนหนึ่งนะฮะ
เป็นอดีตนายตำรวจพันธุ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐ
ทีนี้บุคคลนี้ก็เข้าไปในสถานที่ที่เป็นศูนย์ปฏิบัติการสืบสวนของ

เมืองที่ไปตั้งเพื่อกดดันร้านค้าต่างที่ไปปิดนะ
ว่าออกไม่ได้ของก็ยังอยู่อะตำรวจก็เฝ้า เอาสิไม่มาก็อยู่อย่างนี้ขายของไม่ได้หรอก
ก็ปรากฏว่า ทางพันธุ์ตำรวจโท เนี่ยท่านนี้
ร้านค้าเขาเดือดร้อน นะ อ่าก็โดยโดยโดยพันตำรวจโทสันทนะเนี่ย หมายค้นอยู่ที่ไหน เออ
เป็นอดีตรองผู้กำกับตำรวจสันติบาล
ไปในฐานะที่ปรึกษาประธานกรรมการบริหารพัฒนาตลาดใหม่
โดยมี พ่อค้าแม่ค้า
ก็คุยกับพลตำรวจตรี
อะไรนะ นาราเดชนะ นาราเดช
ก็บอกว่าผมมาเป็นที่ปรึกษาให้ตลาด
เพื่อเข้ามาจัดการพื้นที่แห่งนี้

เพราะผมกำลังจะเชิญเขา ทำงานไม่ได้

เต็งอีกเต็งคุณออกไปเลยในที่สาธารณะไม่ใช่ตรงนี้แล้ว
แต่เวลานี้เอาคุณเอาเรื่องนี้ก่อนไหมคุณจะได้ทราบเอ้า ล้นหลาม พล

เดชกรมทุกสิ่งผู้บังคับการกองกำลังพลนะฮะ
ก็คุยโต้ตอบกับพันธุ์ตำรวจโท

ทีนี้ถามว่าบริเวณที่ไปจัดตั้ง
ก็บอกว่าเป็นพื้นที่เอกชนเขาไม่ต้องการให้ตั้ง
เพราะตั้งแล้วเนี่ยร้านค้าต่างเขาค้าขายไม่ได้

ตำรวจก็ตั้งเพื่อความกดดันนะฮะ
กดดันอะไรก็ไม่ยอมให้ค้น

ร้านค้าทนไม่ไหวก็บอกว่าเอออยากจะตรวจใช่ไหม
มี หกสิบสาม รายที่ โอ้ยไม่ไหวแล้วขายของไม่ได้เลย อ่า
มาแสดงตัวตำรวจบอกว่าอยากค้นใช่ไหม

ไม่ไหวแล้วขายของไม่ได้ทำมาหากินไม่ได้
คือคนที่เขาขายของที่ถูกต้องเนี่ยเขาเดือดร้อนจริง
ทีนี้ยังไงที่เรียกว่าถูกต้องคุณมีน

คงจะใช้ของผลิตภัณฑ์ที่ควบคุมโดยออย.

เพราะแม้แต่ดาราเนี่ยที่เขาไปรีวิวเขาบอกเขาไม่รู้
ดาราเองยังไม่รู้เลยเหรอคะ ไม่รู้

ดูรายการเราแล้วก็จะรู้

สลากผลิตภัณฑ์อาหาร
เขาเรียกว่าเลขสาระบบอาหาร

เช่นบอกว่าในสารบบอาหารนั้นมีอาหารอะไร
มีโปรตีนมีอะไรอยู่ในนั้น

สลากผลิตภัณฑ์ยา อาหารนะครับ

ยาก็จะมีเลขทะเบียนตำรับยา

เขาใช้เขียนว่าเลขทะเบียนตำรับยา

สาม ฉลากผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง

ทีนี้ไปที่สลากเครื่องมือแพทย์

ตรงนี้ก็มีเขาเรียกว่าเลขที่ใบรับแจ้ง

ทีนี้เครื่องมือแพทย์เนี่ยที่เป็นทั่วไป

สลากผลิตภัณฑ์วัตถุอันตราย
เช่นน้ำยาซักผ้าน้ำยาฆ่าเชื้อโรค

ก็ต้องขอเลขที่รับแจ้งข้อเท็จจริง

เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจถึง

สามารถตรวจในออนไลน์ได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูเบรกต่อไป
ว่าถ้าอย่างนั้นมีโทษไหม

เช่นปลอมสลากซะเลยสวมออยซะเลย

ชูวิทย์ตีแสกหน้า คือ
อาหารและยาที่เรียกว่าออยนั้น

เพราะว่าปริมาณของรายการ
ที่อยู่ในตลาดเนี่ยมีเป็นแสนแสนรายการ
คุณต้องเข้าใจว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับอาหาร
อาหารคือการบริโภคนะครับ
ยายาคือการรักษา
ดังนั้นคุณสมบัติในบางอย่างเนี่ย
ในยาเนี่ยคือการมีตัวยา
ซึ่งใช้ในตัวยาทางเคมีใช้ในการรักษานะฮะ
เช่นคุณคงไม่เอาตัวยาที่ใช้ในการ
รักษาเรื่องตับเรื่องไตเอาไปใช้ในเรื่องการบริโภคเป็นอาหาร
ดังนั้นอาหารและยาเนี่ยในความหมายจริงเนี่ย
บางตัวก็อาจจะใช้ด้วยกัน

เพราะว่าที่เขาเรียกว่าอาหารเสริม
อาหารเสริมอาหารที่แบบกินแล้วบำรุงวิตามิน
เพราะฉะนั้นปริมาณของยาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
และงานของออยเนี่ยนายกประยุทธ์ถึงขนาดบอก

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ

คุณมิ้นคงทราบว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
เมื่อคนดูแลเรื่องสุขภาพมากขึ้น
อะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบำรุงเนี่ย

คนชอบคือคนทุกคนไม่อยากป่วยทุกคนอยากจะแข็งแรง
เปิดดูในเว็บไซต์ป่วยเบาหวาน
ความดันกินยาตัวนี้โอ้โหมันดีมากเลย
ทีนี้คุณไม่มีมาตรฐาน

ถ้าเกิดจะทำเนี่ยต้องมาขอนะ

โดยที่มีโทษนะครับ
โทษนี่ดูง่ายคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับค่ะ
ไล่ไปเลยตั้งแต่อาหารเครื่องสำอางและยา
ยาคือตัวที่รุนแรงที่สุด อาหารถ้าสลากไม่ถูกต้อง
หมายความว่าเขียนไม่ตรงแล้วก็ไม่เป็นไรโดนสามหมื่น

แต่ถ้าเป็นอาหารปลอมอันนี้ขึ้นมาเป็นหกเดือน

ทีนี้ถ้าเกิดระบุฉลากปลอมฉลากลวงไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
ก็อาจจะเป็นหกเดือนไปถึงสิบปี

เครื่องสำอางนำเข้าโดยไม่แจ้งหนึ่งเดือน
สลากไม่ถูกต้องสามเดือนอันนี้ผมว่าประหลาด
เหตุที่ประหลาดเพราะว่าถ้าผมไม่แจ้งโดนเดือนเดียว
แต่ถ้าไปติดฉลากไม่ถูกต้องโดนหนักขึ้นสามเดือน
และถ้าไม่ปลอดภัยก็หมายความว่าอาจจะใช้สารที่ไม่ให้มี

ไซบูทาบรีนอะไรเนี่ยนะก็อาจจะไม่ปลอดภัยเขากำหนดไว้หนึ่งปี
ทีนี้มาที่ยาไม่ขึ้นทะเบียนตำรับยา
หมายความว่าขายยาโดยไม่ขึ้นทะเบียน
เวลาเปิดดูยาทุกชนิดยาผิวหนังยาอะไรต่างที่กล่องที่ฝาก็จะมีเขียนไว้

ถูกต้องครับถ้าไม่ขึ้นสามปี
ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าโทษเนี่ยมีหมด
เรากำหนดโทษทั้งอาหารเครื่องสำอางและยา
ซึ่งอยู่ในควบคุมของออย.
แต่ที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งคือ ใครจะตรวจ
ผมอนุมัติไปก็ไม่มีใครตรวจ
เพราะถ้าตรวจโอ้โห มันจะไหวหรือเปล่า เรื่องใหญ่
และที่สำคัญเนี่ย คุณมิ้นท่านผู้ชมทราบไหมครับ
สมมุติละกัน สมมุตินะครับว่าผมขอ ผมใช้สูตรนี้ อย.อืม ให้ผม
แล้วถ้าเกิดต่อไปผมผลิตแล้วผมเปลี่ยนสูตรล่ะ
นั่นน่ะสิ แล้วใครจะมาตรวจ

รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเลยบอก
ประชาชนต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
เพราะว่ารายการของออยที่ดูแลเนี่ย
มันปริมาณมหาศาลเจ้าหน้าที่เขาไม่เพียงพอ
เพราะฉะนั้นจากการจะไปสุ่มตรวจการจะดูว่าสวมสิทธิ์ออยหรือเปล่า
เปลี่ยนแปลงหรือเปล่าหรือว่าใช้ตามสูตรที่ยื่นไว้กับออยหรือเปล่า

ประชาชนต้องเป็นที่พึ่งของตัวเอง
มันมีวิธีตรวจสอบไหมถึงตรวจสอบมันตรง
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสูตรที่ใช้เนี่ย
ยกตัวอย่างเช่นคุณไปตลาดนี้

คือบริเวณนี้ค้าขายเนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีสิ่งที่
มีครีมกิโลซึ่งอาจจะแบ่งขาย
ไม่มีมาตรฐานเป็นตึกแถวไม่มีที่อ้างอิงโรงงาน
มีฝุ่นมีละอองอะไรผสมไป
คุณไปใช้หน้าคุณอาจจะเป็นเม็ดขึ้นมา

ออยและเครื่องสำอาง

ท่านวีรชัยนำกำลังสี่ร้อยนายเข้าไปบุกจับ
นะฮะวันนี้ก็เลยมีปัญหากันทะเลาะเบาะแว้งกัน
คุณผู้ชมวันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเริ่มแล้วเขาเริ่มเปลี่ยนแปลง

แต่เพียงแต่ว่ายังไงมันก็ยังไม่เพียงพอสวยได้นะคะ
แต่ว่าคนเราทุกคนมีความสวยในรูปแบบของตัวเอง
ไม่ต้องอิงค่านิยมมากทุกคนสวยได้

และที่สำคัญก็คือต้องปลอดภัยด้วยนะคะ

เราทุกคนเองอย่าหวังพึ่งแต่เจ้าหน้าที่อย่างเดียว

ชูวิทย์ตีแสกหน้า